คุณผู้ชมใครให้มากกว่านี้มีอีกไหม

อยากรู้ก็คือรถตุ๊กที่หาดใหญ่เขาเก็บของสะสมเต็มรถไปหมดเลย
ก็เลยอยากรู้ว่ายังมีรถตุ๊กคันไหนในไทยหรือว่าในโลกอีกไหม
ที่ติดของสะสมซะเต็มรถไปหมดเลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นตุ๊กที่หาดใหญ่นะ
คือมันเป็นสี่ล้อแดงนี่แหละดูภายนอกก็ดูธรรมดาไง
ก็เออมันก็เหมือนกับพวกรถกระป๋อใช่ไหมที่อยู่ในบ้านเราเนี่ย
ในกรุงเทพเนี่ยแต่ทีนี้พอดูในรถสิ

คืออันนี้ กระจกหน้ารถคุณผู้ชม

ตรงนั้นเขาบอกว่าเขาเอาไว้มองทาง
นี่คือเปิดไปแล้วโอ้โหเต็มไปหมดเลย
ซึ่งรถคันนี้เนี่ยนะคะเป็นรถของ

พีชเขาก็ขับบริการรับส่งผู้โดยสาร
แล้วก็แปะของสะสมเต็มไปหมดเลย

เหรียญเงินเหรียญสะสมเครื่องรางของขลังพระเครื่องก็มีนะ

ก้อนหินแม้กระทั่งฝาเครื่องดื่มก็ยังมีเลย

สุดยอดเลยครับคุณลุงนะครับอึ้งเลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าถามว่าลุงลุงของสะสมในรถเนี่ย
มีทั้งหมดกี่ชิ้นบอกลุงบอกลุงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่ามีกี่ชิ้นเอาจริงนะลุงเก็บมาเรื่อยเลย
แต่ลุงขับรถมาสิบกว่าปีแล้ว
ก็เริ่มเก็บเริ่มติดประดับอยู่ในรถไปเรื่อย
แล้วพอลูกค้าผู้โดยสารเขาใช้บริการเขาก็เห็น
ลุงสะสมเหรอเอามามอบให้ลุงเพิ่มเติมตลอดเวลานี่
ดูตรงที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังก็ติดประดับเยอะเหมือนกันนะคะ

พิษบอกว่าภูมิใจเหลือเกินกับรถคันนี้
เพราะว่าเป็นคันเดียวในหาดใหญ่เลยแหละ
ประดับตกแต่งรถด้วยของสะสมแบบนี้
แล้วเผลอๆอาจจะเป็นคันเดียวในโลกด้วยซ้ำไปนะคะ
ทุกครั้งเนี่ยเวลาที่ลุงพิษขับรถไปจอดพวก
ตามย่านศูนย์การค้าการท่องเที่ยวโรงแรมต่างในเมืองหาดใหญ่เนี่ยนะ
โอ้ยนักท่องเที่ยวเขาเห็นแล้วก็มาเลยค่ะ
มาขอถ่ายภาพถ่ายรูปเซลฟี่กับลุงพิษกับรถคันนี้
ก็มีทั้งนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์
คือเขาบอกว่าแปลกไงที่บ้านเขาไม่มี
พอมาเห็นแบบนี้ก็ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อย
ลุงพิษบอกด้วยนะคะบอกว่าที่นำของมาประดับตกแต่งแบบนี้

ยังไงหลังจากนี้จะเก็บสะสมไปเรื่อย
แล้วก็ถามว่าลุงสรุปคือลุงมองเห็นทางใช่ไหม
เพราะว่าช่องมองทางมันเหลือนิดเดียวเท่านั้นเอง
ลุงบอกว่าโอ๊ยไม่ต้องห่วงลุงมองเห็นมองเห็นได้ชัดเจนเลย
ไม่ต้องกลัวเรื่องของอันตราย

คิดดูสิถ้าเกิดว่าคนเอาของมาให้อีก